กว่า ห้าเมตรกว่า อะ

ไปดูงูเหลือมมันกินแมวของมันกินแมวไปแล้ว
อิ่มแล้วก็นอนเพราะว่าขยับตัวไม่ไหว

เห็นไหมว่าถ้าเกิดถ่ายภาพมุมเมื่อกี้มันจะเหมือน

แต่ถ้าเกิดเป็นมุมนี้โอเคมันก็เป็นขนาด
ถ้าเกิดถ่ายมุมสูงมันก็เป็นขนาดปกติของงูเหลือมมันนะฮะ
ทีนี้ตัวนี้ห้าเมตรกว่าน้ำหนักกว่าห้าสิบกิโล
ไปกินแมวชาวบ้านแล้วก็นอน
ผึ่งพุงอยู่แบบนี้ครับข้างกำแพงบ้าน
ตำบลปากเข้าสารอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะก็ต้องแจ้งกู้ภัยไปสิครับ
กู้ภัยไปช่วยจับหน่อยเถอะไม่ไหวมันตัวใหญ่เหลือเกิน
นี่ไปคล้องคอมันพยายามจะลากมันออกมาที่ถนนกลางหมู่บ้าน
เพราะช่องนี้มันแคบแต่เนื่องจากว่างูมันตัวใหญ่น้ำหนักมันก็มาก
ทำให้เชือกที่มันคล้องเนี่ยมันก็ขาดครับเดี๋ยวดูนะมันสู้นะ
มันไม่ยอมนะแล้วเชือกมันขาดด้วยครับชาวบ้านก็โอ้โห
ตอนแรกนะไปมุงดูพอเชือกขาดวิ่งหนีเลยกลัวมันจะมาฉกนี่นี่นี่
นะครับจากนั้นกู้ภัยก็ทำบ่วงขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็ไปคล้องคอมัน
โอ้โหดูปากมันสิ เออเห็นไหมมันจะฉกใส่กับกู้ภัยด้วยนะ ปากกว้างมาก
โชคดีจังหวะที่มันจะฉกเนี่ยกระโดดหลบทันแล้วสุดท้ายก็เอามันออกมา
ถนนแบบนี้นะฮะก็จับได้สำเร็จแล้วก็นำไป
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับนะฮะนายสุจริตบุญญานนท์ชาวบ้าน
ช่วยไปจับงูเขาบอกว่าโอ้โหข้างหลังบ้านมันมีแมว
เอาไว้หายไปสามตัวตอนแรกก็เอ๊ะแมวหายไปไหนนะฮะ
ก็เลยไปเจอต้นต่อเพราะงูมันกินเข้าไปน่าจะอิ่มแล้วล่ะฮะ
แล้วก็เลื้อยไปไหนไม่ไหวแล้วก็นอนแบบนั้น
โชคดีนะฮะที่กู้ภัยมาจับได้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว
เด็กในหมู่บ้านจะเป็นอันตรายไปโอ้โห
น้ำหนักต้องเยอะยาวกว่าห้าเมตรกว่าทีเดียวนะครับ